เห็นต่อจากนี้ไปอาจจะทำให้คุณกำเดาไหลและเป็นลมได้ เอาภาพขึ้นมาเลยค่ะมา เฮ้ยขนาดนั้น
เซตที่หนึ่งน้องอิงฟ้าวราหะจัดให้
นี่นะคะฟาดแรงดังปั๊วไหมล่ะจ๊ะพี่จ๋า
นี่เลยค่ะลุคช่วงพักผ่อนของสาวฮอตคนนี้
บิกินี่สีเหลืองมัสตาร์ดไปเลยเออ
บอกเลยว่าทันทีที่น้องอิงฟ้าโพสต์ภาพนี้นะคะ
หมดเดี๋ยวเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะกระพริบตาที

แล้วตอนนี้ยอดกดถูกใจทะลุสองแสนไปตั้งนานแล้วจ้านะ
แฟนน้องหลายคนบอกว่าเห็นภาพนี้โทรตามรถพยาบาลให้หน่อย

สวยแซ่บสวยสับอะไรขนาดนี้
แต่บอกเลยว่าเตรียมเป็นลมต่อกันได้เลย
เพราะน้องอิงฟ้าในเวอร์ชันเคลื่อนไหว

Vô nhà thương, em vô nhà anh để thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình. Tình tình tình tăng tăng tình tăng tình tình tình tăng tăng tăng. Giây phút em gặp ตัง อ่า เป็นไง เป็นลม

แต่ถ้าใครฟื้นขึ้นมาจากภาพเส้นนี้ของน้องอิงฟ้าแล้วก็
เตรียมรัดเซตรับเซตต่อไปได้เลยนะคุณผู้ชมภาพมาได้เลยค่ะ
สมมงมิสแกรนด์ไหมล่ะคะนี่นะคะ
หุ่นเอยผิวเอยหน้าอกหน้าใจ
นี่ขนาดว่างานยุ่งรัดตัวนะน้องยังสวยสมมงขนาดนี้
ดึงดูดสายตาสุดน้องไปสมุยมาก

ไม่แปลกใจที่แฟนเขาจะคลั่งไคล้ขนาดนี้ค่ะ
เราผู้หญิงด้วยกันเห็นแล้วก็ใจสั่นอยู่เหมือนกันนะ
นี่อยากจะให้กล้องซูมภาพซูมหน้าเอฟซีหน่อยดีกว่า
เอฟซีแจ๊กกะลีนยืนหนึ่งเนี่ยชอบน้องอิงฟ้ามาก
คือถ้าเพลงขึ้นมานะซูมหน้าพี่แจ๊คไว้นะเดี๋ยวร้องให้
เธอมาทำให้ละลายโดนสาบจนตายแล้วตายอีก
แบบนี้เลยอะคุณผู้ชม จริงๆคืออิงฟ้าเป็นไอดอลนะ ตายเวอร์นี้เลย

ใช่ แฟนคลับรักมากนะคนนี้บอกเลย